นายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ
บอกว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่

ลดลงจากเมื่อวานครึ่งหนึ่ง ค่ะ โดยมียอด
เชื้อเพิ่มสามสิบเจ็ดคนนะครับรวมยอดทั้งหมดระยองตอนนี้สามร้อยสิบหกคนนะครับ
ผู้ติดเชื้อเนี่ยกระจายอยู่เกือบทุกอำเภอเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบที่ว่าทำไมต้องมีโรงพยาบาลสนาม
อืม มีอำเภอเดียวตอนนี้ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในระยองคืออำเภอวังจันทร์นะครับ
ส่วนแรงงานต่างด้าวมีติดเชื้อสิบหกคนนะครับเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาขณะนี้
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะลงให้กับระยองหรือว่าชนบุรีพื้นที่มันยังคาบเกี่ยวกันอยู่
เรื่องของการติดเชื้อการตรวจพบ การสำหรับจำนวนการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยง
มีผู้มารับการตรวจในระยองนะครับทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน
แล้วก็เตรียมเพิ่มจุดตรวจหาเชื้อโควิดเพิ่มเติมด้วย เรื่องโรงพยาบาลสนาม
ตอนนี้ได้ตั้งเพิ่มทั้งหมดสามแห่ง สามแห่งเนี่ยรองรับได้สามร้อยห้อง
เพื่อรองรับแล้วก็เตรียมสถานที่รองรับไว้เพิ่มเติมด้วยอีกแห่งหนึ่งนะครับ
คือค่าย พระมหาเจษฎาราชเจ้ากรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ที่สัตหีบชลบุรี
ตรงนั้นจะได้อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเตียง ทีนี้คำถามที่ ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่โรงพยาบาลสนามบอกว่าโอ้โหทำไมไม่แจ้งกันเลย อืม
ท่านผู้ว่าบอกว่ากรณีการตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่เนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่สนามกอล์ฟในเขตอำเภอวังจันทร์ระยอง
ขอชี้แจงว่า เขายังไม่ใช่ผู้ป่วยที่ไป
บางคนก็คือเป็นเพียงผู้รอผลการตรวจ อ๋อเฝ้าสังเกตการณ์
คือไปตรวจแล้วล่ะแต่ผลมันยังไม่ออก
ก็ต้องมารอในสถานที่ที่ต้องแยกห่างจากผู้คนก่อนแหละ
กักตัวไว้ก่อนนะฮะบางจุดก็ไปโรงพยาบาลสนามที่ผู้ป่วยเขาต้อง
ไปพักรักษาอะไรอันนี้ก็มีแหละแต่ว่าบางที่เนี่ยท่านผู้ว่าบอกว่า
ก็เป็นแค่ผู้ที่มารอผลการตรวจก็มี ค่ะ
ต้องขอประทานโทษในเรื่องของประชาประชาสัมพันธ์ที่ ยังไม่ทั่วถึงนะครับ
ก็คือ พี่น้องที่วังจันทร์ก็ตกใจ เพราะว่าเราย้ายผู้ที่อยู่ใน แอล คิว เดิม
ที่หอพักอบจหวายกรองนั้นไปที่ วังจันทร์เราเอาผู้ที่ กักตัว
นะครับไปไว้นะครับพวกนี้ไม่ได้ใช่ผู้ป่วย นะครับ
เพียงแต่เรากักไว้ดูอาการ นี่ในส่วนโรงพยาบาลสนามที่สนามกอล์ฟ
ในเขตอำเภอวังจันทร์ระยองนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณป้าถามกันอยู่เนี่ย ค่ะ
อ่าที่โรงพยาบาลสนามที่บ้านหวายกรองที่บ้านค่ายระยองเนี่ย
ท่านผู้ว่าชานะบอกเรื่องนี้ก็ต้องขออภัยจริงจริงค่ะ
ก็ฝากผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเหตุการณ์เร่งด่วน
ก็เลยไม่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทราบก่อนแต่ขอให้ชาวบ้านในพื้นที่มั่นใจได้ว่าการดูแลของเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะดูแลอย่างเต็มที่มาตรการเข้มข้น ป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยออกนอกพื้นที่
ตัวหอพักที่เป็นโรงพยาบาลสนามอย่างเด็ดขาด แล้วหอพักแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ห่างจากบ้านเรือนประชาชนเป็นสถานที่ปิด ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจได้ว่าเชื้อไม่แพร่กระจายออกไปอย่างแน่นอน
ทางจังหวัดก็ฝากมานะครับ นอกจากนี้นะครับจังหวัดระยองยังประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ
ผู้ที่โดยสารขึ้นรถประจำทางหมายเลขทะเบียน สิบ สามสี่ห้าเจ็ด ระยอง
เป็นรถบขศนะครับบขศสายเก่าระยองสนามบินอุตภัวร์
ในช่วงวันที่สิบแปดถึงสามสิบธันวาคมหกสาม รีบไปรายงานตัวด่วน
เพราะมีพนักงานขับรถติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ ถ้าจำทะเบียนไม่ได้ ค่ะ
ท่านก็จำได้ว่าขึ้นสายเนี้ยช่วง สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม หกสาม เนี่ย
อ่า ค่ะ ยังไงก็ไปหาเจ้าหน้าที่ก่อน อีกกรณีหนึ่งคือร้านหมูกระทะนะครับ
ชื่อร้านต้นหมูกระทะตรวจพบว่าเจ้าของร้านเด็กล้างจานลูกค้า
ตรวจพบติดเชื้อโควิดสามคนผู้ที่เข้าไปรับประทานอาหารในร้าน
ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมขอให้รีบไปรายงานตัวด่วนนะครับ
จังหวัดระยองบอกนะครับหากท่านใดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้ว
เดินทางไม่สะดวกไม่มีรถท่านโทรแจ้งได้นะครับ
เบอร์โทรมีนะครับศูนย์แปดเก้า เก้าสามหกหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
ตามหน้าจอนี้เลยนะครับท่านที่อยู่ระยองนะครับ ค่ะ
ถ้าท่านรู้ว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องการไปตรวจเชื้อ
แต่ไม่สะดวกเดินทาง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่ระยองเนี่ยจะจัดรถไปรับทันทีเลยนะครับ